ท่านประธานนะครับได้หาลือเรื่องสำคัญ
ผมจะไม่ใช้เวลา ท่านประธานนะครับเยอะ
เพราะว่าแต่ที่ผมก็ทราบครับว่าวันนี้เนี่ย
เรามีเรื่องสำคัญในการลงมติ อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ลำตีเป็นรายบุคคลนะครับแต่มันมีเหตุการณ์นะครับ
ที่สำคัญเร่งด่วนที่ขออนุญาตท่านประธานนะครับ ขอเจ้าหน้าที่นะครับ
ฝ่ายโสตเนี่ยได้ขึ้นรูปเลยนะครับท่านประธานครับ
คือสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ขึ้นรูปด้วยครับ
เพราะว่าจะได้เห็นชัดนะครับ ซึ่งได้ยื่นขออนุญาตไปแล้วนะครับ
ได้ส่งไปแล้วขอฝ่ายสวดขึ้นรูปเลยครับ
ไม่ไม่ฮะรูปแรกครับรูปแรกไม่อันนี้รูปสุดท้ายฮะ
เลื่อนกลับไปครับรูปแรกที่กำลังแถลงข่าวครับ
รูปแรกเลยครับ ไล่มาตั้งแต่รูปหนึ่งเลยครับ
ที่มีคนอยู่ห้าคนยืนแถลงข่าวนะครับ ที่ออกใน ที พี ที วี ของ รัฐสภาครับ
เนี่ยท่านประธานนะบางทีฝ่ายโสตเนี่ยมีปัญหานะครับ ครับ
เมื่อวานนี้นะครับเวลาประมาณสักสี่ทุ่มเนี่ย
ผมก็ยังอยู่ที่สภาพผู้แทนรัศดรครับ
ผมก็ได้เปิดโทรทัศน์นะครับช่องทีพีทีวี
ซึ่งเป็นช่องของ รัฐสภาเราเนี่ยนะครับท่านประธานฮะ
แล้วก็มีรูปครับ ว่า ยื่นหนังสือถึงประธานสภาตรวจสอบสามสสฝ่ายค้านนะครับ
คนที่ใส่หน้ากากเหลืองๆเนี่ยนะครับ ที่ผมจำหน้าได้เนี่ยก็คือดรเสกสถุนนะครับ
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยนะครับมีอยู่อีก สี่คนนะครับที่ยืนอยู่ข้างหลัง
เจ้าหน้าที่ขึ้นรูปไว้สิครับ เพราะว่าขออนุญาตไว้แล้วครับ
ครับท่านรองยุทธพงศ์ครับ ถอนเนี่ยฮะ ครับ
ครับผมขออนุญาตถอนครับดรเสกสกลนะครับอัฏฐาวงศ์นะครับ
แล้วก็ขออนุญาตขึ้นรูปหน่อยฮะจะได้รู้ว่ามีใครบ้างนะครับที่เข้ามา
ใช้สภาในการแถลงข่าวนะครับ
แล้วข้างหลังนะครับท่านประธานฮะด้านซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับ
ก็คือที่ผมอภิปรายตอนงบประมาณเนี่ยที่บอกว่าเป็นโจรขโมยข้าวหลวงนะครับ

ท่านประธานครับแล้วการแถลงข่าวเนี่ยท่านประธานครับ
มาใช้โพเดียมนะครับที่เป็นที่แถลงข่าวของ สภาผู้แทนราษฎร
แล้วกลับเรียนท่านประธานครับว่าเวลาผมหรือสมาชิกท่านอื่นเนี่ย
ที่ไปแถลงข่าวเนี่ยจะต้องไปลงนะครับในเอกสารขอแถลงข่าว
แล้วก็ต้องแจ้งวัตถุประสงค์ด้วยว่าไปแถลงเรื่องอะไรยังไงนะครับ
แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นที่สำหรับสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ในการแถลงข่าวแล้วท่านประธานดูสิครับ
สัญลักษณ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของรัฐสภา
คราวนี้เนี่ยคำถามผมเนี่ยครับท่านประธานฮะว่า ทางสภาเนี่ย
ไปอนุญาตนะครับให้ดรเสกสกลเนี่ย มาแถลงข่าวนะครับ
ในฐานะอะไร และขณะเดียวกันนะครับ
มายื่นให้ตรวจสอบขอรูปถัดไปเลยนะครับ
มายื่นขอให้ตรวจสอบ สามสสนะครับ ฝ่ายค้านอ่าก็มีหนึ่ง
นายนัชชากายพรรคก้าวไกล สองนะครับพาดพิงเลยหมอชลน่านนะครับ
สาม ท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์เนี่ยนะครับ อ่าก็คือมาบอกว่า
นัชชากายเอาข้อมูลเท็จอะไรไอโออะไรมาแถลงนะครับเสียหาย
หมอชลนานนะครับไปเอาข้อมูลไม่จริงนะครับมากล่าวในสภา นะครับ
ท่านวิสารไปพูดถึงเรื่อง ไอ้ขนมห้าล้านอะไรต่างๆเนี่ย
คราวนี้เนี่ยท่านประธานครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับผมในฐานะเป็นสสเนี่ย
ท่านประธานก็เป็นสิทธิ์ครับนะครับในการที่ดรเสกสกลกับ
ไอ้เนี่ยผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับที่มากินข้าวหลวงเนี่ยนะครับ
จะมายื่นตรวจสอบก็เป็นสิทธิ์ครับก็มายื่นตามระบบนะครับ
ถ้าสามสสคนนี้ผิดก็ถูกดำเนินคดีไปแต่ท่านประธานครับ
เอาสิทธิ์อะไรครับมาใช้โพเดียมของสภาในการแถลงข่าว
แล้วแต่ละคนเนี่ยท่านประธานก็รู้ครับว่าประวัติเป็นยังไงนะครับ
เนี่ยไอ้คนหนึ่งก็โดนเผาบ้านเผาเมืองไอ้คนหนึ่งก็ขโมยข้าวหลวงเนี่ย
แล้วมาใช้สัญลักษณ์ของสภาอย่างเงี้ยนะครับผมต้องขอให้ท่านประธานนะครับ
ได้ตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ครับเพราะว่าจะได้เป็นบรรทัดฐานต่อไป
ไม่งั้นนะครับท่านประธานต่อไปเนี่ยใครก็ได้ครับผมไม่เถียงไงครับว่าสองคนนี้เป็นอดีตสมาชิกรัฐสภา
แต่ถ้าคุณจะมาแถลงเนี่ย มันต้องเป็นเรื่องนะครับที่มัน สร้างสรรค์ไม่ใช่คุณมาใส่ร้ายใครนะครับ ท่านประธานครับท่านประธานครับ
มันจริงไม่จริงเนี่ยคุณมาตัดสินได้ยังไงครับว่าหมอชลน่านผิด รัฐมนตรีวิสารผิดนายณัชชากายผิดเนี่ย
คุณจะมาตัดสินได้ไงคุณต้องยื่นนะครับตามระบบแล้วก็
ก็มีท่านประธานจะตรวจสอบ จริยธรรมหรือคุณจะไปยื่นปปชยื่นไหนคุณก็ไปยื่นท่านประธานครับ
แต่คุณจะมาใช้เวทีสภาใช้โพเดียมสภาเนี่ยแถลงข่าวเนี่ย
ผมว่ามันไม่ถูกต้องครับท่านประธานครับแล้วมันจะทำให้สภาเราเสียหายครับ
แล้วท่านประธานก็ดูเลยครับประวัติแต่ละคนเนี่ยนะครับ ท่านประธานครับ
มาสภามาขโมยข้าวหลวงกินอย่างเงี้ยแล้วให้มาแถลงข่าวในสภาได้ยังไง
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมขอประท้วงท่านในข้อที่เก้านะครับท่านประธาน
ข้อที่หนึ่งเลย วันนี้เรามากันเรื่องอะไรครับ
มันเป็นประเด็นไหมที่จะต้องขึ้นมาพูดกันไอ้เรื่องใช้โปเดียมใครเนี่ย
ผมก็เห็นว่าใช้กันเยอะแยะหมดนะฮะพี่น้องประชาชนก็มาใช้
ในการยื่นหนังสือถึงท่านประธานก็ใช้กันอยู่ตลอดเวลา
แล้วแถมขึ้นมาเนี่ย ก็เที่ยวด่าคนนั้นว่าคนนี้
ตัวเองก็ถูกชกปากอยู่ในห้องผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย
ข้อหาปากไม่ดีเนี่ยก็โดนมาแล้วครับ บังอาจนะครับท่านประธาน ท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ท่านประธานครับ ผมประท้วงครับผมอยากให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับผมประท้วงตามข้อหกสิบเก้าครับท่านประธานครับ

ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร

นายวีรกรคำประกอบเนี่ยนะครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยท่านเคยอยู่พักเดียวกับผมพักเพื่อไทย
แต่สอบตกไปนานเพิ่งได้โผล่กลับมาสภาครับ

ท่านครับ ถ้าท่าน ประธาน ยอมปล่อยให้คนปาก ไม่ดีปาก เสีย โดนชก ปากในห้องท่าน ประธานท่านพูด ไปได้ยังไงครับบอกว่าประชาชนที่ไหนก็มาแถลง ได้ นะ ครับอันนี้มันรัฐสภา
มันสถานที่อันทรง เกียรติ สอบ ตกไปนานก็เลยไม่รู้ภาษา แล้วไงผู้นำ ฝ่ายค้านมาพูดอย่างนี้นะครับสภาก็

ท่านปล่อยเหลือ เกินครับท่านประธาน ครับ เอาก็ คุณสอบ ตกไปนานนะสมัยยิ่ง
รับผมไม่ เคยเห็นคุณมา คุณมาสภาเลยอะแล้วท่านปล่อยอย่างเงี้ยคนปากเสียมาเดินอยู่ในสภาเนี่ยครับ
คุณไม่สอบตกคุณก็มาสภาเดี๋ยวคุณสอบตกไปนาน
ที่นี่ ตลาดสด นะครับ ท่าน ประธาน ครับ ปิดไมค์เลยครับ ท่านประธานครับชกปากที่ไหนถ้าผม ไม่เคยถูกชกปาก คุณลาออก จากส สไหมนาย วีรกรคุณ คุณรับคำพี่พี่วีร กร ทีละคนได้ไหมครับฟังไม่รู้เรื่องท่านประธานชี้ผมนะ
ท้าผมไหมถ้าผมไม่เคย คุณกล้าท้าเดิม ครับ

ถ้าเรา ถ้าเราไม่เกรงใจสภานี้ก็อายชาวบ้านบ้าง
คำพูดที่ไม่เหมาะสมทุกคนนะครับ
คนก็จับตาดูแล้วก็ภาพของสภาเราก็อยู่ที่พวกเราเนี่ย

เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่
ความเหมาะสมคืออะไรเนี่ยระดับนี้แล้วนะครับ
ต้องรู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับ
เรื่องที่คุณยุทธพงศ์เสนอเข้ามานั้น
เลขาธิการได้รายงานผมแล้วครับ
ว่าบริเวณนั้นเนี่ยเป็นที่พวกเราใช้กันเป็นปกติ
ข้อบังคับที่ออกไว้สมัยก่อน
อนุญาตให้อดีตสมาชิกรัฐสภาก็ใช้ได้

เป็นที่ที่ข่าวนักข่าวพบกับ
บุคคลที่มาแถลง
ซึ่งก็เป็นปกติอย่างที่เราเห็นอยู่
ส่วนรายละเอียดร้องไปอย่างไรนั้นยังไม่ถึงครับ

แต่ว่าถ้าทำผิดเนี่ย ก็จะไม่ปล่อย
เหมือนอย่างกรณีที่กล่าวหาเรื่องการ

ผมก็ให้คำตั้งเลขาธิการ
แล้วก็อดีตอายการเขาเป็นกรรมการสอบ

คนมีชีวิตที่จะทำให้สภาเนี่ยบวกหรือลบ
ถ้าคนในสภาประพฤติปฏิบัติไปในทางลบ

เพราะฉะนั้นเราพวกเราคือส่วนประกอบสำคัญ
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราพูดกัน
ก็ขอให้นึกถึงว่าคนฟังไม่ใช่มีเฉพาะพวกเรา

ถ้อยคำที่เหมาะหรือไม่เหมาะเนี่ย
คนก็รู้ว่าอะไรคือควรไม่ควร
แล้วมันกระทบไปถึงตัวท่านเองในที่สุดด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอรับทราบนะครับ
แล้วก็เปิดโอกาสให้ได้พูด
ทั้งสองฝ่ายแล้วพอสมควร